ก่อนที่จะเลิกปิดประชุมนะครับ
ขอเรียนพวกเรา ถึงเหตุการณ์สั้นนิดเดียวครับ
ว่า สิ่งแรกก็คือต้องขอบคุณพวกเราที่ ให้ความสนับสนุนในการเปิดสมัยวิสามัญ
ถ้ามีความเห็นส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยผมก็จะไม่ ขอไปที่ท่านนายกรัฐมนตรี
แต่ว่าสิ่งที่ต้องยอมรับก็คือว่าเมื่อ
เรา ทำหนังสือแจ้งไปกราบเรียนท่าน
ความจริงท่านอาจจะบอกเห็นด้วยให้เราเข้าชื่อกัน
ผมไม่แน่ใจว่าเราจะหาชื่อได้ตามที่เราต้องการหรือไม่
คือก็กราบบังคมทูลเพื่อ มีพระกฤติกาเปิดสมัยวิสามัญ
ว่าทำให้เราสามารถประชุมกันสองวันนี้ได้อันนี้ต้องขอบคุณทั้งฝ่าย
พวกเราทุกภาคการเมืองนะครับแล้วก็รัฐบาลที่ให้ความสำนุน
ผมต้องเรียนว่า มาตราหนึ่งร้อยหกสิบห้านั้นก็คือฟังความคิดเห็น
ขอความเห็นในกรณีที่เป็นการบริการแผ่นดินที่สำคัญ
ซึ่งแน่นอนความเห็นที่ออกมาทั้งหมดนั้น บางอย่างก็ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง
แต่ว่าถ้าเราระลึกว่า ความเห็นที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงนั้น
เขาไม่ก่อให้ความรุนแรง ในธรรมนองประทุษร้ายซึ่งกันและกัน
ในสภานี้ก็เป็นที่ที่เราสามารถหาข้อยุติบางอย่างได้
และที่มาทั้งหมดที่เราต้องทำเรื่องนี้ไม่ใช่เพราะเราเป็นผู้ที่กังวลฝ่ายเดียว
คนที่กังวลมากกว่าเราคือประชาชน
ผมเชื่อเพื่อนสมาชิกที่เสนอความเห็นนี้มาจากความลำบากใจและทุกข์ใจของพี่น้องประชาชน
ที่ไม่รู้ว่าประเทศไปทิศทางไหน
เราได้ยินคำถามเหมือนที่ผมได้ยินครับมันจะไปยังไง บ้านเมืองจะไปยังไง
ไม่มีใครตอบอะไรได้เชียวหรือเพราะฉะนั้นสภาของเรา ต้องหาทางออกที่บรรเทา
ผมไม่เคยใช้คำว่าเราแก้ปัญหาทั้งหมดนะครับ
ผมใช้คำว่าเราจะบรรเทา ลดปัญหาลงในระดับหนึ่ง
วันที่เราประชุมว่าเราจะประชุมกันนานเท่าไหร่
ถ้าเพื่อนสมาชิกที่เข้าประชุมจำได้ท่านสุทินจำได้
มีคนบอกว่าอย่าเปิดเลย อย่างนี้ก็ออกมาด่ากัน
แต่น่าดีใจว่าในวันนั้นมีพวกเราส่วนใหญ่บอกว่า
อันนี้ขึ้นอยู่ที่วุฒิภาวะวุฒิภาวะของสมาชิก
และผมก็ได้เห็นสองวันว่า พวกเราส่วนใหญ่มีวุฒิภาวะรับผิดชอบ
ในการอภิปราย อะไรที่ข้อบังคับห้ามไว้ชัดเจน
ที่จะไม่ให้พูดถึงโดยไม่จำเป็น ผมทราบดีว่าพวกเรา อยากจะพูด
แต่เห็นด้วยว่าเราอย่าซ้ำเติมปัญหาบ้านเมืองเลย
เรามาช่วยกันลดปัญหาลงมา ซึ่งเราก็ทำได้ในระดับหนึ่งนะครับ
ส่วนข้อเสนอที่ท่าน วิรัตเสนอ ท่านนายกรัฐมนตรีเห็นด้วยนั้น
ผมเรียนว่าเป็นเรื่องนอกเหนือจากมาตราหนึ่งร้อย
แต่เราจะรับไปหารือกันอีกทีหนึ่งจากพวกเราทุกฝ่ายนะครับ
ทั้งพรรคการเมืองทุกพรรค แล้วก็วุฒิสมาชิก
รวมทั้งบุคคลภายนอกว่าเราจะดำเนินการข้อเสนอนี้
ด้วยทีไร ถึงจะเกิดผลสำเร็จจริงๆ
ผมขอขอบคุณทุกฝ่ายไว้ในโอกาสนี้ครับ
วาระต่อไปก็จะเป็นวาระที่สี่นะครับ
เรื่องที่ค้ามพินาไม่มีครับ เรื่องเสนอใหม่ไม่มี